ข่าวเช้าหัวเขียวนะคะยังเหลือค่ะมาดูบรรยากาศที่ลบบุรีกันหน่อยนะคะ
คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์คนร้ายค่ะบุกเดี่ยวเข้าไปปล้นร้านทองนะคะ
ในโรบินสันลบบุรีมีผู้เสียชีวิตถึงสามศพบาดเจ็บไปอีกสี่รายเนี่ยนะคะ
วันนี้ค่ะทางห้างได้มีการจัดพิธีทำบุญเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทั้งพนักงาน
ผู้ค้าเองรวมถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บด้วยนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศกันหน่อยนะคะจากคุณทัศนัยโค้ดทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาจากพื้นที่ค่ะเชิญค่ะ
ครับทั้งสองท่านและคุณผู้ชมครับในช่วงของการทำพิธีเมื่อช่วงเช้า
เกิดเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าท้องฟ้าเหนือโรบินสันลบบุรีนั้น
จู่ก็เมฆค่อนข้างจะมืดครึ้มและมีฝนตกลงมาโปรยปลาย
ประหนึ่งว่าผู้เสียชีวิตนั้นต้องการจะบอกอะไรนะครับซึ่งแตกต่างจากจุดนี้
โรบินสันเพียงไม่กี่กิโลเท่านั้นแต่ว่าสภาพท้องฟ้าค่อนข้าง
จะแตกต่างกันค่อนข้างมากครับส่วนบริการเรื่องของการทำบุญ
แม้ว่าหลายคนนั้นยังคงอยู่ในความโศกเศร้าแต่ก็มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นครับ
ทางห้างโรบินสันได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาเก้ารูปนะครับ
นำโดยพระครูจันทศิริธรหลวงพ่อสารันนะครับ
หลวงพ่อสาลันนะฮะเป็นเจ้าอาวาสวัดดงน้อย

แล้วก็มีคณะผู้บริหารของห้างสรรพสินค้าโรบินสันนะครับ

ภายในห้างรวมทั้งครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บนั้น
เดินทางเข้ามาร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
หลังจากที่เหตุการณ์นี้เพิ่งจะผ่านพ้นไป
แม้ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
แต่ว่าก็มีการพูดให้กำลังใจพนักงานทุกคน

รวมทั้งได้มีการมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
โดยมีคุณพ่อคุณแม่ของน้องไททัน
แล้วก็ครอบครัวของพนักงานที่เสียชีวิตภายในร้านทอง

บรรยากาศวันนี้ก็ดูผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นด้วย
ขณะที่บรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ทางด้านของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

พร้อมคณะเดินทางมาติดตามความคืบหน้าของคดีนี้

โดยมอบหมายให้พลตำรวจเอกสุชาติธิรัฐสวัสดิ์

ออกมาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแทนนะครับ
บอกว่าการเดินทางมาในวันนี้เป็นการให้กำลังใจทีมงานที่ทำคดีครับ
แต่ไม่ได้มีการกำชับเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
รวมทั้งยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
ตามที่มีกระแสข่าวออกมาว่าสามารถจับกลุ่มซึ่งเป็นถึงอดีตทหาร
และหลบอยู่ในค่ายของทหารที่ลบบุรียืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับ
พร้อมมีการตำหนิการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนบางสำนักที่มีการนำเสนอข้อมูล
ซึ่งมีความเสียหายต่อรูปคดีเป็นอย่างมากในการติดตามตัวคนร้าย
รวมทั้งไม่คำนึงถึงจิตใจของผู้สูญเสียในครั้งนี้
และบอกว่าการทำคดีนี้หนักใจเรื่องของการ มีกระแสข่าวลือต่างๆเป็นพิเศษนะครับ
แล้วก็การทำงานของสื่อมวลชนแต่ว่าไม่แปลกใจเรื่องของการทำคดี
เพราะว่าตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างมากแล้วครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงเย็นวันนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตสองศพนะครับ

แล้วคาดว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ

คือกรณีนี้ที่เกิดขึ้นตำรวจยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ
พยายามทำงานอย่างเต็มที่แม้ว่าจะยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมออกมานัก
แต่ยืนยันว่าทำงานอย่างเต็มที่แน่นอนและจะคลี่คลายคดีนี้อย่างแน่นอนค่ะ
วันนี้เข้าสู่วันที่สี่แล้วนะคะหลังจากที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมให้กำลังใจตำรวจกันด้วยนะคะแล้วก็ครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บด้วยค่ะ